อีกสถานที่หนึ่งที่พาไปเที่ยวกันนะครับ
ก็คือแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่ชื่อว่า
มินิกุ้ยลินเมืองไทยหรือว่าผาหอบ
อยู่ที่จังหวัดลำปางครับ

นี่ดูจากด้านหน้าด้านหลังเป็นรูป หัวใจเลยทีเดียว นะครับ อันนี้เป็นภาพตรงไหน
ตา มหา หัวใจ กันที่นี่ แหละครับผาหอบแห่งนี้เขามีถ้ำรูปหัวใจเป็นจุดเด่นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่เป็นคุ้งน้ำขนาดใหญ่นะครับ ไปเข้ามา ขออนุญาตไปเปิด
มีหน้าผาสูงชันขนาดทั้งสองด้านเลยทีเดียว
ก็เกิดจากรอยเลื่อนแผ่นดินอายุราวกว่าสามแสนปีนะ
ตามธรรมชาติอยู่ในเขตป่าชุมชนบ้าน
แม่เกียวอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางลำปางนะครับ
ในวันนี้เนี่ยก็มีนายนิมิตรพดุงศิลปไพโรธนะครับ
นายอำเภอแม่เมาะนำผู้สื่อข่าวลงไปดูความสวยงาม
ของผาหอบที่มีหน้าผาเนี่ยโอบทั้งสองด้าน
น้ำใสไหลเย็นผ่านตลอดทั้งปีไม่เว้นหน้าแล้งเลยนะครับ โอ้ดี
มีวิวที่สวยงามตลอดทางด้วย
ส่วนถ้ำรูปหัวใจถ้ามองจากด้านนอก
ถ้ำก็จะเห็นรูปหัวใจซ้อนกันสองดวงอย่างที่
ให้ดูในตอนแรกไปแต่ถ้ามองจากในถ้ำ
จะเห็นเป็นรูปหัวใจดวงเดียวนี่ประมาณแบบนี้
ใจฉันเต้นแบบนี้ จะจะจะจะ

นอกจากนี้นอกจากจะไปตามหาหัวใจกันแล้วนี่เขา

พายเรือขยักนะครับก็คิดค่าบริการกับนักท่องเที่ยว
ท่านละห้าสิบบาท ไม่แพงเท่าไหร่ โอ้ถูกนะ
นะครับก็ไปเที่ยวกันได้ใครที่ชื่นชอบนะครับ
แล้วก็บอกเลยนะครับว่าเดินทางไม่ยากนะครับ
เพราะว่าไปกันได้เนี่ยเขาบอกว่าที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ก็ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ